แต่ว่าคลิปนี้เกิดขึ้นในประเทศจีนค่ะ
เป็นความเหนื่อยยากและความลำบากของทีมกู้ภัย
ต้องไปช่วยผู้โดยสารแล้วก็คนขับรถที่ติดอยู่ในอุโมง
แต่ประเด็นคือไม่ได้ติดอยู่ในอุโมงธรรมดาค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าณตอนนั้นเกิดฝนตกหนัก

ถือว่าเป็นการแข่งขันกับเวลาในการช่วยชีวิตคน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในอุโมงแห่งหนึ่ง
มณฑลกุ้ยโจทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะคะ
จับภาพวินาทีที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันภายในอุโมงเอาไว้ได้ค่ะ
ซึ่งรถยนต์ที่ใช้อุโมงนี้สัญจรไปมาก็ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวเลยนะคะ
ทุกคันรีบเบรกรถก่อนที่จะค่อยชะลอ
แล้วก็เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยดูเหมือนว่ารถยนต์จะยังคงสัญจรในเส้นทางนี้ต่อไปได้
แต่ต่อมาไม่นานกระแสน้ำเริ่มแรงขึ้น
แม้แต่รถบัตรหรือว่ารถบรรทุกคันใหญ่ต้องยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งผู้โดยสารและคนขับรถรวมทั้งหมด สี่สิบสี่ คนที่ติดอยู่ในอุโมงค์อย่างยากลำบาก
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องขึงเชือกเพื่อให้คนจับเอาไว้
ไม่ให้ถูกพัดไปกับกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเหมือนกันนะคะ
ส่วนผู้โดยสารในรถบัสเองก็ต้องให้พวกเขาปีนออกขึ้นมาทางหลังคาค่ะ
เรียกว่าเป็นภารกิจที่ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจจริง